คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้สักประมาณตี๓
เกิดอุบัติเหตุรถทัวร์สองชั้นบรรทุกผู้โดยสารมาเต็มคันนะคะ
วิ่งสายกรุงเทพพนมไพรร้อยเอ็ดนะคะ
เสียหลักพลิกคว่ำล้อชี้ฟ้า
แล้วก็เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด หก คน
ผู้ได้รับบาดเจ็บกว่าครึ่งร้อยนะคะ
แล้วก็มีคุณพ่อของคนขับเนี่ย

แต่ว่าตอนนี้ต้องรอว่าที่สุดแล้วสารจะให้ประกันตัวหรือเปล่านะคะ
หลังจากที่ตำรวจสพคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีได้มีการสอบปากคำ
นายปรัชญาหวังเลี้ยงกลางอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถทัวร์คันที่ไปประสบอุบัติเหตุ

แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกกว่าครึ่งร้อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือบนถนนผลโยธินค่ะเข้ากรุงเทพ
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากที่สอบปากคำเสร็จสิ้นปุ๊บก็นำตัวนายปรัชญา
ไปส่งฟ้องต่อสารจังหวัดธัญบุรี
โดยมีคุณพ่อของนายปรัชญาก็คือนายประเทืองหวังเลี้ยงกลาง
ไปรอติดตามแล้วก็ไปรอประกันตัวที่ศาล
คุณพ่อของคนขับเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุ
จริงตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุนะ
ปกติแล้วก็จะผลัดกันขับกับลูกชาย
คือตัวเองขับมาจาก พนมไพร
พอมาถึงร้อยเอ็ดก็เปลี่ยนให้ลูกชายขับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยคือเขาก็ถามลูกชายนะคะว่าเรื่องมันเป็นไปเป็นมายังไง
ทราบเรื่องจากลูกชายบอกว่าช่วงนั้นมีฝนตกลงมาตลอดทาง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่บริเวณเลนช่องทางด้านซ้าย
แล้วก็มีรถกระบะ หักหลบรถจักรยานยนต์อยู่บริเวณเลนกลางของช่องทางด่วน

ตัวเองก็เลยเบรกแล้วก็หักหลบ
จากนั้นรถได้เสียการควบคุมคาดว่าประกอบกับพื้นถนนเองก็ลื่น
เพราะว่าฝนก็ตกอยู่ด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้รถถลายเสียหลักพลิกคว่ำ
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าว
ปรัชญาคนขับยืนยันบอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เพราะว่าฝนมันตกประกอบกับมีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้า
ตัวเองก็เลยเบรกอย่างกระทันหัน
ทำให้รถเสียการทรงตัวพลิกคว่ำ

จุดเกิดเหตุว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
แต่ว่าผู้โดยสารคือให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะว่า
ลักษณะการขับของนายปรัชญาเนี่ยคือสายไปสายมา
ลักษณะแบบนี้มาระยะทางยาวพอสมควรเลยนะ
เขาก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ นายปรัชญาเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์ด้วยหรือเปล่า
ตำรวจเขาก็เลยไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในตัวของนายปรัชญา
ปรากฏว่ามีค่าเป็นศูนย์นะคะ
แปลว่านายปรัชญาเนี่ยไม่ได้ดื่มมานะ

แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาคือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
บาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยตำรวจบอกว่าได้ส่งตัวนายปรัชญา
คนขับรถทัวร์คันนี้ส่งฟ้องต่อสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีคุณพ่อคอยรอประกันตัวอยู่นะคะ

สารท่านจะให้ประกันตัวคนขับรถรายนี้หรือเปล่าค่ะ